เกิดขึ้นกลางโรงพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
หนี้เป็นผู้ชายไปทวงหนี้
ลูกหนี้เนี่ยเป็นคุณป้าแล้วนะรุ่นคุณป้าแล้วนะคะ
แต่ทวงไม่สำเร็จนะคะเกิดปากเสียงกัน
เจ้าหนี้ค่ะทำร้ายร่างกายลูกหนี้
พอล้มลงยังถอดรองเท้าตบหน้าซ้ำอีกค่ะ ไม่สาแก่ใจ
ไม่สาแก่ใจค่ะแล้วทั้งหมดเกิดขึ้น
เกิดขึ้นต่อหน้าคนในโรงพยาบาลทั้งหมดเลย
มีคนพยายามเข้าไปช่วยภาพจากกล้องวงจรปิด
จับช่วงเวลาเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ทั้งหมด
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
เนี่ยค่ะเจ้านี่คือลูกศรสีแดงเนี่ยจะเห็นเริ่มทุบแล้วนะ
เริ่มทุบทั้งกระทืบทั้งตบทั้งตี
หลังจากนั้นไม่สายแก่ใจค่ะถอดรองเท้าตีซ้ำแล้วก็เนี่ยค่ะ
วิ่งหนีออกไปแล้วทุกคนก็พยายามวิ่งตามออกไปช่วย
พยายามจะจับกลุ่มตัวไว้ให้ได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลบางจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เจ้าหนี้ชื่อว่าในเบิร์ตนะอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปีค่ะ
ส่วนลูกหนี้ชื่อว่านางบุญนาคหล่อทองป้าบุญนาค
อายุ ห้าสิบหก ปีเป็นแม่บ้านประจำโรงพยาบาลค่ะ
สำหรับคุณป้าบุญนาคนะคะมีร่องรอยบาดเจ็บหลายจุด
โดยเฉพาะที่บริเวณใบหน้าเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนนั้นกำลังทำความสะอาดอยู่เพราะว่าเป็นพนักงานประจำโรงพยาบาลแห่งนี้
ในเบิร์ตซึ่งเป็นลูกของเจ้าหนี้
แต่ทีนี้เจ้าหนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นลูกก็เลยอะตั้งตัวเป็นเจ้าหนี้เข้ามาทวงเงินบอกว่าเคยกู้ยืมเงินแม่ผมไป สี่หมื่น บาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช่ไหม
เงินเนี่ยมันยังไม่ได้ครบเลยนะคุณป้าก็บอกว่าเอ้า
ให้ เอ ที เอ็ม ไปแล้วนี่เอาไปกดเงินเลยเดือนละ หนึ่งพัน บาท
ให้ไปตั้งสี่ปีที่แล้วมันยังไม่ครบอีกเหรอ
ในเบิร์ตชี้แจงกับลูกหนี้แบบนี้ คุณยืมเงินแม่ของผมไป สี่หมื่น บาท
ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาที่ผมไปกดเงินจาก เอ ที เอ็ม ของคุณ
เดือนละหนึ่งพันหนึ่งพันเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ย
และหลังจากนี้ไปมันจะเป็นเงินต้นแล้วนะคุณป้า เอา
โอ้โห ผ่านไปมันเกินสี่หมื่นแล้วนะสี่ปี
หลังจากนี้ไปและหลังจากนี้ไป
มันจะเป็นเงินต้นแล้วนะคุณป้าคุณป้าก็สงสัยเนี่ยนะคะเนี่ย
คุณป้าบุญนาคก็ชี้ให้ดูเจ็บที่ไหนบ้างเนี่ยนะคะ
ตามร่องรอยมันจะเน้นที่ใบหน้าเนี่ยนะคะเอ้าแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
เขาไปทวงถึงที่เลยที่ที่ทำงานของคุณป้า ช่วงนั้นคุณป้าบอก
หมุนเงินไม่ทัน ห้าพัน ขออภัยนะคะ
หนึ่งพันบาทที่ตกลงกันไว้เอาไปห้าร้อยแล้วกัน
คุณป้าก็เลยคิดว่าอันนี้แหละน่าจะทำให้นายเบิร์ตโมโห
คิดว่าจะเบี้ยวเงินมีปากเสียงกันแล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
บาดแผลที่คุณบุญนาคได้รับมีที่ริมฝีปากปลายจมูกแก้มด้านซ้าย
เบ้าตาซ้ายบวมลูกตาเนี่ยใกล้ปิดเลยนะ
แล้วพอล้มลงแล้วก็ยังถูกตบด้วยรองเท้าด้วย

ล่าสุดตำรวจสพพระประแดงค่ะออกหมายจับในเบิร์ตแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สำหรับใครที่เป็นลูกหนี้อยู่ตอนนี้นะคะมีกฎหมายที่เพิ่งเริ่มใช้
เมื่อวานนี้เอง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาฟังให้ดี
เป็นความรู้นะคะหลักการการทวงหนี้ ตามกฎหมายการทวงหนี้
หรือประกาศคณะกรรมการกำกับการทวงหนี้เรื่องจำนวนครั้งในการติดต่อทวงหนี้
อันนี้เป็นชื่อเต็มของกฎหมายเขานะเขาบอกว่าหลังจากนี้ไปทวงหนี้ได้
วันละหนึ่งครั้งเอาเจ้าหนี้ฟังหน่อยลูกหนี้ฟังหน่อย
หนึ่งครั้งเนี่ยเวลาอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะตามจอเลยจันทร์ถึงศุกร์
ทวงได้เวลา แปดโมงถึงสองทุ่ม ส่วนวันหยุดราชการทวงได้ แปดโมงถึงหกโมงเย็น
จากทวงตามเวลานี้แล้วสิ่งที่ต้องห้ามคือห้ามผู้จะดูหมินลูกหนี้
ข่มขู่ใช้ความรุนแรงห้ามประจานหากทวงหนี้เกินวันละหนึ่งครั้ง
ถือว่ามีความผิดทางปกครองทันทีนะคะคณะกรรมการทวงหนี้สามารถสั่งให้หยุดได้
ถ้าไม่หยุดจะถูกปรับด้วยหนึ่งแสนบาท กฎหมายนี้ใช้กับใคร
ใช้กับเจ้าหนี้ตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารบริษัทบัตรเครดิตต่าง
เช่าซื้อเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบแต่อันนี้ใช้ไม่ได้กับเพื่อนยืมเพื่อนนะ
เพื่อนเนี่ยยืมไปเราก็ต้องทวงทวงมันเลยทั้งวี่ทั้งวันตลอดเวลาทวงได้
แต่ถ้าข่มขู่ก็เป็นความผิดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร
อย่ายืมกันนะ เป็นเจ้าหนี้โปรดทวงอย่างมีระเบียบวินัยนะตามกฎ